บ่ได้เคยพูดว่า คุณแม่ขาผู้น้อยหนีบมือ โอ้โห
อุตส่าห์เอาไปไว้บนตะแกง
หนีไปหมด
ดูสิเนี่ยเขาบอกว่าปูหน้าหนาวนี่มันอร่อยจริงๆ เดี๋ยวนะ
เอาปูนาไปปิ้งเหรอเนี่ยเอาปูนาไปปิ้งเหรอ?
ใช่ครับท่านนายกเข้าไปเที่ยวตลาดมา

เออถ้าเกิดสดๆเนี่ยมันจะได้อร่อยหรือ เปล่า มันยัง ไม่ตายมันไปแล้วนะมัน
เราก็เลยมาหาปูกินซะหน่อยเขาบอกว่าปูหน้า หนาวเนี่ย เออครับ
เขาเนื้อเนี่ยมันจะหอมหวานเป็นพิเศษ
ก็เลยต้องแต่งเป็นพี่ปูพงศิษคัมภีร์มาด้วย

เราก็จะได้มีความสอดคล้องเป็นผู้พ้องเดียวกัน
จะได้หาพวกได้ง่าย ๆเอามาเผาหายไปหมดเลยตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ ออกมาจากรูใหม่นะครับ เอาที่สบายใจฮะ
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยหลายคนก็กำลังวางแผนนะครับจะเดินทางตามจุดต่างๆทั่วไทย
หลายคนก็มีการฟังข่าวแล้วก็อาจจะแบบเอ๊ะเขาบอกว่าจะมีฝนตกฝนก็ยังไม่มา
แล้วมันจะมาเมื่อไหร่แล้วก็วันที่จะเดินทางออกจากกรุงเทพเนี่ย
วันสองวันนี้เนี่ยนะครับจะได้รับผลกระทบหรือเปล่าทางบกทางเรือทางอากาศเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
รวมไปถึงความหนาวเย็นในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้เนี่ยอากาศเย็นลงในพื้นที่กรุงเทพ แน่นอน ความเย็นที่ก่อนหน้านี้อย่างที่เราบอกกันเนี่ยนะครับ ใช่ ค่ะ
ก็คือเป็นลักษณะของอากาศที่ไปปิดกั้นฝุ่นละอองไว้ พอมันเย็นลงเสร็จปุ๊บอากาศเนี่ยมันดันลงมา อ่า
ดังนั้นฝุ่นละอองเนี่ยมันจะลอยต่ำลง

แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะเป็นวันที่กรุงเทพจะกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่ง

คุณผู้ชมครับนี่คือภาพดาวเทียมนะครับ

ในเมืองไทยของเราตอนเช้าวันนี้นะครับ

ประเทศไทยตั้งแต่ตอนบนไปถึงตอนกลาง

อากาศเย็นที่แผลลงมาดูดกลืนความชื้น

ก่อตัวพายุอีกหนึ่งลูกที่ก่อ

พิ่มเติมความหนาวเย็นให้กับเมืองไทยของเรานะครับเช้าวันนี้ก็มีอยู่บางพื้นที่นะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางก็เป็นสีส้มสีเหลือง
อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ องศาเซลเซียตนะครับ

คาดการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง
เช้าวันนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าภาคเหนืออย่างที่บอกไปนะครับอากาศเย็นสบาย
สีฟ้ามีการแผ่เข้ามาปกคลุมภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับ
ไล่ลงมาจนถึงบริเวณฝั่งตะวันตกคือฝั่งที่ติดกับพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
ถ้าหากเปรียบเทียบกับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าวันนี้ครับพื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงนะครับ
มาอยู่แถบนี้นะครับฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอาจจะอุ่นขึ้นจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะครับ
เป็นพื้นที่สีส้มนะครับมาปกคลุมแถวนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับมีการคาดการณ์แบบนี้ครับ
ในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมเห็นสีแดงได้ไหมฮะ
พาดผ่านลงมาในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
กินพื้นที่ภาคกลางนะครับจนมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
รวมไปถึงในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวภาคอีสานฝั่งที่ติดกับลาวนะครับ
ซึ่งแบบนี้เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่นะครับ
วันนี้อาจจะยังไม่มีเยอะเท่าไหร่นะครับ
วันพรุ่งนี้ครับนี่จะสังเกตว่าจะเริ่มมีกลุ่มฝนครับ
ปกคลุมในพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ภาคกลางตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่างนะครับภาคตะวันออกแล้วก็ใต้ตอนบนนะครับ
ซึ่งช่วงเวลาที่มีโอกาสตกก็คือช่วงค่ำๆหน่อยนะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางคืนเลยนะครับ
หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงนะฮะ

และพอร้อนเสร็จปุ๊บภาคเหนือก็จะมีฝนตกตามมาเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นก่อนที่จะเจอฝนอากาศจะร้อนก่อนนะครับ
แล้วก็มีฝนตกลงมาเป็นฝนฟ้าขนอง
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คืออากาศเย็น
และที่สำคัญครับในช่วงประมาณวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ
พายุจากฟิลิปปินส์จะเคลื่อนที่มาใกล้ๆเวียดนามแล้วก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาความหนาวเย็นแผ่ลงมาถึงเมืองไทยของเรา

คือพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับ
ก็จะแผ่มาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเลยนะครับ
ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยนะครับคือต่ำกว่าประมาณสิบห้าองศาเนี่ยนะครับ
ก็มาปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่วงที่ มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ
ทั้งฝนทั้งพายุรวมไปถึงลมหนาวที่เข้ามาพร้อมกัน
ก็จะทำให้ความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอเนี่ย
เรียกได้ว่าหนาวเย็นที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมาเลย

จะเริ่มหนาวจริงก็คือภาคอีสานเริ่มหนาวก่อน
มาภาคกลางแล้วก็ไปภาคเหนือ
แน่นอนต้องเจอฝนก่อนแล้วก็เป็นแบบนี้หนึ่ง สอง สามเนี่ย โอเค

ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพวางแผนการใช้รถใช้ถนนด้วย
เดี๋ยวผมไปจับปูของผมก่อน อืม